เพราะว่าเรามีข่าวได้ยินกันอยู่บ่อยนะคะคุณทัศนัย

ขณะที่ไปเที่ยวในธรรมชาติต่าง

เซลฟี่จนตกเหวเสียชีวิตก็มีนะครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าคราวนี้เกิดขึ้นที่บ้านเรา

แต่อยู่บนเรือที่ตลาดน้ำอำภาวานั่นเองค่ะ
แต่ว่าท้ายที่สุดค่ะมีพลเมืองดีช่วยเก็บให้ค่ะ
ขณะที่ผู้ชายคนหนึ่งกำลังงมหาโทรศัพท์มือถือใต้

โดยผู้โพสต์ก็ระบุข้อความค่ะ

น้องปอมลงไปงมให้เจอครับ

นักท่องเที่ยวจีนใจดีมากให้ทิพย์ไป ห้าร้อย บาท

โดยนายธานินอุดหนุนธรรมอายุ สี่สิบ ปี
เป็นคนที่บันทึกภาพแล้วก็คลิปวิดีโอ

บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดจากนักท่องเที่ยวชาวจีนสองคนเนี่ย
เซลฟี่ริมคลองอัมพวา แต่ว่าพลาดค่ะ
ทำให้มือถือร่วงหล่นลงไปในน้ำ
ก็เลยเรียกน้องบอมซึ่งเป็นคนขับเรือ
อยู่ในย่านดังกล่าวมาช่วยค้นหา
ไปไม่นานค่ะก็สามารถที่จะงมมือถือ
ท่ามกลางความดีใจของนักท่องเที่ยวจีนทั้งสองคนนะคะ
แล้วก็จากที่สังเกตก็พบว่ามือถือตกน้ำไปแล้วคุณผู้ชม
แต่ก็รีบลงไปงมกลับมาเปิดดูยังใช้งานได้ตามปกตินะคะ
นายธานินระบุด้วยว่าใกล้กับจุดดังกล่าว

ก็มีนักท่องเที่ยวจีนทำมือถือตกน้ำ

ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยชาวต่างชาติ

อันนี้ไม่ใช่แค่ที่ตลาดน้ำอำภาวาอย่างเดียวนะคะ

บางทีเป็นจุดเสี่ยงจุดอันตรายต่าง
เราจะเซลฟี่ก็ต้องระมัดระวังด้วย

เป็นคนไทยหนึ่งคนที่เชื่อว่าคนจีนจะพูดถึง
เพราะว่าช่วยสามารถงมโทรศัพท์กลับคืนมาได้นะครับ